เป็นเรื่องที่พิจารณากันเอาเองก็แล้วกันนะคะสำหรับแต่ละท่าน
ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องร้อนอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะเป็นประเด็นดราม่าสำหรับเพจที่ชื่อว่าพยาบาลบ้ายอ
เพราะว่ามีคนไปร้องเรียนนะคะต่อสภาพยาบาลบอกว่า
คนที่ทำคอนเทนต์นี้เนี่ยวางตัวไม่เหมาะสมเสื่อมเสียเกียรติวิชาชีพ
เนื่องจากว่าไปไลฟ์สอนการมีเพศสัมพันธ์ช่วงโควิด
อีกด้านหนึ่งเนี่ยในโลกออนไลน์มีกลุ่มคนไปให้กำลังใจบอกคลิปนี้มีประโยชน์
เข้าใจง่ายและพร้อมจะสนับสนุนต่อนะคะเนี่ยค่ะ
ถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าขอแจ้งลูกเพจทุกท่าน
จากสถานการณ์ของเพจตอนนี้มีคนร้องเรียนกับสภาการพยาบาล
กำลังถูกพิจารณาเรื่องการวางตัวไม่เหมาะสมกับวิชาชีพ
สร้างความเสื่อมเสียเกียรติทำให้เพื่อนร่วมวิชาชีพถูกมองในภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
จากคลิปไลฟ์สดเมื่อหลายเดือนก่อนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ช่วงโควิดอย่างไรให้ปลอดภัย
ซึ่งเรื่องนี้ทางต่างประเทศก็มีการนำเสนออย่างแพร่หลาย
แอดก็คือแอดมินเนี่ยนะคะก็เลยนำมาถ่ายทอดให้ลูกเพจฟังแบบสนุกสนานกวนๆ
โดยตอนนี้ได้ลบคลิปนั้นแล้วตามคำสั่งที่คณะกรรมการแจ้งในครั้งแรก
แล้วก็บอกว่าขอความเห็นทุกท่านค่ะเพื่อที่จะนำทุกความเห็นไปยื่นกับคณะกรรมการพิจารณาข้อกล่าวหานี้
เพื่อให้เพจได้อยู่ต่อไปเจตนาของเพจนั้นไม่เคยมุ่งทำลายหรือบั่นทอนสังคม
ไม่เคยพาดพิงใครนะคะแค่มีเจตนาให้ความรู้คู่กับความบันเทิงที่เข้าใจง่าย
และให้ประชาชนได้รับทราบเท่านั้นเองนะคะคือตอนนี้เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ยังให้ข่าวไม่ได้
จะสัมภาษณ์จะอะไรก็เขายังไม่อนุญาต เพราะว่าจนกว่าจะได้เข้าชี้แจงกับสภาพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถูก
ก็ถูกจับตาอยู่ในตอนนี้นะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์หลากหลาย
ในหลายมุมมองเหมือนกันนะคะในโลกออนไลน์ค่ะ อืมนี่ขนาด
พยาบาลนะท่านออกมาให้ความรู้นะครับ
สอนสุขศึกษาสงสัยจะยากแล้วล่ะถ้างั้นนะฮะ